ช่วงนี้พาไปดูดราม่าในโลกโซเชียลกันหน่อยนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นดราม่าเรื่องควายควายเลย
ควายจริงควายตัวเป็นนี่แหละค่ะ
เพราะมีคนไปถ่ายภาพควายตัวนึงนะครับ

แล้วก็ถูกผูกถูกล่ามเอาไว้กลางทุ่ง

ชีวิตของเราเราเลือกได้เองนะโพสต์บอกว่า
ใครผ่านไปผ่านมาเส้นทางบ้านสวายจีกบ้านหลักเขต
จะเห็นควายตัวนึงเจ้าของไม่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่
วันก่อนผมไปถามคนแถวนั้นเขาบอกว่าผูกให้ควายตาย
ใจคอทำด้วยอะไรมันจะกินอะไรได้
เพราะที่เขาผูกตรงนั้นไม่มีย่าให้กินได้เลย

พิกัดตรงเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์บ้านมะค่าตะวันออก
เส้นทางบ้านสวายจีกบ้านหลักเขต
ดูสภาพควายเอานะครับว่ามันเป็นแบบไหน

ที่บอกว่าโดนผูกเอาไว้แล้วก็ผูกรอความตาย

สุดท้ายผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่เลยนะครับ

เจ้าของควายก็คือยายสามอาทวีกุล

นี่ควายสุดหวงของฉันเลย

แต่มันเห็นเห็นซี่โครงไง

ควายตัวนี้มันชื่อเจ้าครบ
เจ้าครบชื่อครบเนี่ยเป็นภาษาเขมรนะคะ
แปลว่าเขาโค้งเข้าหากัน
ยายบอกเจ้าครบเนี่ยนะเป็นควายตัวแรกของครอบครัวเลย

อายุยืนมากอะดูสิขนงอกอะ

เจ้าครบเนี่ยนะเป็นแม่พันธุ์ให้ลูกควายมาหลายครอกแล้ว

เอาลูกมันไปขายนำเงินมาเลี้ยงดูลูกยายอะ
เรียนจบกันเก้าคนถ้วนเลยนะ

แต่ละวันยายก็ให้หลานเอาเจ้าครบมาผูกไว้ข้างทาง
แล้วก็ให้ลูกชายหาย่าหาน้ำให้กินเป็นประจำ
ถามว่าทำไมเจ้าครบถึงมีซี่โครงใช่ไหม

สี่สิบห้าสิบปีแล้วทรงมันก็ตามชะลาตามวัยมันนั่นน่ะ
มันแก่ ยายสามบอกด้วยว่าหลายต่อหลายครั้งมีคนมาขอซื้อเจ้าครบจากยาย
ยายไม่เคยขายเลยนะตั้งใจว่าจะเลี้ยงจนตายจากกันไปข้างนึงนั่นแหละ
เพราะว่าผูกพันกันมากเจ้าครบเนี่ยถ้าตายก็จะไม่กินด้วย
จะเอาไปฝังทำพิธีให้เลยไปถามลูกยายบ้างไหม
นายพลอัธวีกุลลูกชายยายสามบอกว่าโอ้โหคิดได้ไงอะ
ผูกควายรอความตายยิ่งเจ้าครบด้วยแล้วเป็นไปไม่ได้เลย
แม่เนี่ยนะทั้งรักทั้งหวงเจ้าควายตัวนี้มากแล้วขอบอกเลย
เขากับพี่น้องอีกรวมกันเก้าคนเนี่ยเรียนจบได้เพราะควายตัวเดียวนี่แหละ
ถ้าไม่ได้เจ้าครบเนี่ยเรียนไม่จบเลยนะเพราะฉะนั้น
อยู่กันไปจนแก่จนเท่าจนตายจากกันนั่นแหละไม่มีทางหรอกที่จะให้เจ้าคบอยู่แบบยากลำบาก
เพราะว่าเจ้าคบมีบุญคุณครับ